วันนี้บันเทิงไทยรัฐพาไปย้อนตำนานกันหน่อยนะฮะ
บทประพันธ์สุดอิโรติกเรื่องแม่เบี้ยนะครับ

ในรูปแบบของภาพยนตร์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับ
เมฆขลาคนแรกของเมืองไทยเนี่ยก็คือคนนี้เลย
คุณฮันนี่พัดสอนบุญเกียรตินั่นเองครับ

ใช่คือเรียกว่าเพิ่งลงจากเวทีการประกวดนางสาวไทย
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ
พร้อมกับรางวัลขวัญใจช่างภาพ
ลงเวทีมาปั๊บก็มารับบทนางเอกภาพ

แถมเรื่องนี้นะประสบความสำเร็จสูงสุด

สาขานักแสดงนำหญิงยอดนิยมไปครองด้วย
ไม่ธรรมดานะคุณนี่เรื่องแรกแล้วคว้ารางวัลเลยนะ
ใช่ครับส่วนถัดมาอีกสองปีนะครับ
แม่เบี้ยเนี่ยก็ถูกนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์ครับ

เมขลาคนถัดมาเนี่ยก็คือมีดีกรีเป็นนางงามเหมือนกันนะ
คุณจุ๋มแสงระวีอัศวรักษ์
มิสไทยแลนด์เวิลด์ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จำกันได้ไหม

แมงมุมขยุ่มหัวใจ

ตอนนั้นเนี่ยบอกว่าเพลงนี้ภาพลักษณ์เขาเซ็กซี่มาก
และด้วยความเซ็กซี่แล้วก็ร้อนแรงของละครเรื่องแม่เบี้ยเนี่ยนะฮะ
ทำให้ต้องขยับไปออกอากาศหลังสี่ทุ่มเลย
เป็นที่รู้กันว่าแบบมันเซ็กซี่ขยี้ใจนะคุณผู้ชมนะ

ใครจะไปคิดว่าแม่เบี้ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งคุณผู้ชมค่ะ

เชื่อว่ายุคเราเนี่ยรุ่นพวกเราน่าจะจำกันได้

ตำนานเมฆขลาที่ต้องขึ้นหิ้งเลยสำหรับคนนี้
มะหมี่นักพักขปภานาคประสิทธิ์นั่นเองนะคะ

ที่แจ้งเกิดจากละครโด่งดังสุดขีด
พร้อมกับภาพจำการขูดมะพร้าวที่ตราตรึงใจแฟนหนัง
ถึงทุกวันนี้ไปดูลีลาเซ็กซี่ในวันนั้นหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะช็อตนี้แหละเป็นที่ฮือฮาทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคุณผู้ชมนะ
หลังจากนั้นทิ้งช่วงไปนานสิบเอ็ดปีค่ะ
แม่เบี้ยก็กลับมาโลดแล่นในวงการบันเทิงอีกครั้งนะคะ
แต่ว่ารอบนี้เขามาในรูปแบบของละครเวที
แล้วก็ได้นักร้องนักแสดงสาวมากความสามารถคนนี้
หญิงรัฐาโพงามมาสวมบทบาทเมฆคลา
โชว์ทั้งทักษะการแสดงแล้วก็พลังเสียงร้องเป็นเมฆขลาที่แบบว่า

คุณหญิงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักแสดงที่ครบเครื่องนะ
สำหรับแม่เบี้ยยังไม่หมดเท่านี้

ผู้กำกับระดับบรมครูหม่อมน้อย
หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล

กลับมาสร้างในรูปแบบเป็นภาพยนตร์

สวยคมหน้าไทยจำกันได้ไหม
คุณอ้อมการพิชาเกรดมณี
ซึ่งเรื่องนี้นะครับมารับบทเป็นเมฆขลา
เป็นการประเดิมงานครั้งแรกที่ร้อนแรงสุดขีดที่สำคัญ

ก็คือออกอากาศอยู่ตอนนี้เลยนะครับ
ในเวอร์ชันของน้องนาวที่สานาทเมฆลา

น้องนาวบอกเลยนะคะว่าครั้งนี้เป็นการพิสูจน์ฝีมือครั้งสำคัญ

ว่าโหดหินที่สุด ดราม่าที่สุด
ในชีวิตการแสดง สิบสอง ปีของเธอในวงการบันเทิงด้วยนะครับ

เพราะว่าแม่เบี้ยเวอร์ชันปี สองพัน
อย่างที่น้องนาวบอกไปว่าขูดมะพร้าวไม่ได้ขูด
ดิฉันจะเน้นนวดแป้งอย่างเดียว
ใช่ค่ะรับขูดมะพร้าวไหมคะดิฉันจะลองฝึกดูนะคุณผู้ชมนะ